คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ใกล้จะสงการแล้วนะคะหลายพื้นที่เนี่ยโอ้โหร้อนจัดเลยนะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่ตอนนี้สภาพอากาศเริ่มเหมือนกับว่าเย็นลงนิด
เพราะว่ามีเรื่องของพายุฤดูร้อนแล้วก็ฝนตกลงมานะคะใช่
คุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ

วันนี้หลายพื้นที่อากาศเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ผลพวงมาจากฝนที่กระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่กรุงเทพมหานครเองก็โดนเหมือนกันนะครับ
แน่นอนครับฝนเหล่านี้นอกจากจะทำให้เกิดความเย็นแล้วหลายจุดก็เจอความรุนแรงไปนะครับ
ก็คือพายุฤดูร้อนทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บที่ตกลงมา
หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องระวังอีกหรือเปล่านะครับมาดูกันหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงวันจันทร์จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
ผลพวงอย่างที่ได้มีการติดตามอย่างต่อเนื่องคืออากาศเย็นแผ่ลงมานะครับ
ฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไปออกันอยู่บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับแถวบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกหนักเลยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับก็พบว่าสีม่วงนี่คืออากาศเย็นนะครับ
ก็จะค่อยอ่อนกำลังค่อยถอยลงทะเลไปนะครับ
ช่วงถอยนี้ก็มีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่าความรุนแรงของฝนนั้นก็จะไม่รุนแรงเท่ากับช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
ดังนั้นฝนที่ตกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปออกันอยู่แถวบริเวณพื้นที่ใกล้ๆกับชายทะเลซะส่วนใหญ่นะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝนเนี่ยนะครับก็จะไปเน้นกระจายตัวอย่างที่ได้เห็นนี้นะครับ
เป็นการเปรียบเทียบฝนวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้จะสังเกตว่ามีการกระจายตัวเยอะเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับพบว่าการกระจายตัวของฝนก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
แล้วก็อ่อนแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
แน่นอนครับการที่มีฝนเข้ามาก็ทำให้อุณหภูมินั้น
วันนี้เย็นสบายในหลายพื้นที่เลยทีเดียวอีสานภาคกลางตอนล่างอยู่เพียงแค่สามสิบต้นๆเท่านั้น
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็เขยิบขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะค่อยเพิ่มขึ้นไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์
ก่อนที่จะมีฝนเข้ามาดับความร้อนอีกครั้งหนึ่ง
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็คือส่งผลอันตรายต่อสุขภาพ
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะค่อยดีขึ้น
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นยังไงช่วงนี้
ติดตามการพยากรณากาศแล้วก็ติดตามประกาศเตือน
จากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ